ส่วนกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่สายไหมเกิดเหตุวัยรุ่นนะ
เข้าไปยิงกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มที่กำลังจัดเลี้ยงสังสรรค์อยู่
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นที่จัดเลี้ยงสังสรรค์เนี่ย
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
จนเหตุนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนครับ
ตำรวจนครบาลสายไหมพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในซอยสายไหมสามสิบสี่
หลังได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสองคน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ซึ่งพบว่านายนัทชัยบุญนาคอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงเสียชีวิต
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนมากตกอยู่
สอบสวนเพื่อนผู้เสียชีวิตก็ทราบว่าทั้งหมดเป็นนักศึกษา

ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นอดีตนักศึกษาที่เคยเรียนที่เดียวกัน
และทุกวันก็จะมีการนัดรวมตัวนัดสังสรรค์นั่งเล่นกันที่หน้าบ้านหลังนี้ทุกวันแหละครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุได้รวมกลุ่มนั่งเล่นเกมอยู่ที่หน้าบ้านก็ตามปกติ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มจนถึงเวลาประมาณตีสอง
ระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์สองคัน
มีคนขับขี่และคนนั่งรวมสี่คน
ทั้งหมดมากันแบบใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ขับเข้ามาในซอยแล้วก็วนอยู่หนึ่งรอบ
ก่อนจะใช้อาวุธปืนกราดยิงเข้าใส่กลุ่มที่นั่งอยู่หน้าบ้าน
โดยนายนัทชัยถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ขมับขวาคางแล้วก็อก
โอ้โหรวมสามแผลเสียชีวิตคาที่ครับ
ซึ่งนายนัทชัย ส่วนนายนัทธนัยทินสา
ถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณราวนมได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นายพฤษพิมพ์ใสกระสุนปืนก็ถูกเข้าที่แขนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ก็สรุปมีผู้เสียชีวิตหนึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บสอง
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากปัญหาความขัดแย้งของกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณี
ซึ่งก็จะเร่งสืบสวนเพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ
โอ้โหเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นทุกวันเลยนะฮะ